ที่จังหวัดพัทธลุงนะคะมีสองคนร้ายค่ะ
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนและเสียชีวิตอีกหนึ่งคนค่ะ
ตำรวจสพเมืองพัทธลุงเข้าตรวจสอบเหตุ
ในพื้นที่หมู่ที่ แปด ตำบลท่าแค

ไปพบร่างของนายปริเยศพันโร
อายุสามสิบห้าปีเป็นชาวบ้านตำบลควนมะพร้าว

โดยตามร่างกายมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซองและปืนคาบินหลายนัด
อกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนคือนายวิสันมากมณีอายุสี่สิบปีเป็นเจ้าของบ้าน
โดยถูกยิงเหมือนกันที่ขาและที่มือ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพัทธลุงนะคะซึ่งเจ้าของบ้านคือนายวิสันตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
ในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนทั้งสองชนิดเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายปริเยศคือผู้เสียชีวิตเดินทางไปหานายวิสันที่บ้านตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้
เพื่อที่จะช่วยจัดเตรียมสถานที่
รอรับศพพ่อของนายวิสันซึ่งเสียชีวิตในพื้นที่จังหวัดตรัง
ในขณะที่นายวิสันเจ้าของบ้านกำลังกวาดขยะอยู่ที่หลังบ้าน
โดยมีผู้เสียชีวิตนั่งคุยอยู่เป็นเพื่อน
จู่มีเสียงปืนดังขึ้นจำนวนหนึ่งนัด
กระสุนมาถูกทั้งสองคนพร้อมกับมีชายสองคน
เดินออกมาจากมุมมืดและยิงกราดมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นายวิสันเจ้าของบ้านเห็นท่าไม่ดีนะคะคลานหนีเข้าไปในบ้าน
ในสองคนร้ายยังกระหน่ำยิงไปที่ร่างของนายปริเยศ
อีกจำนวนหลายนัดจนเสียชีวิตจากนั้นคนร้ายหลบหนีไป
ตำรวจเชื่อว่าเชื่อว่าเป้าหมายของคนร้ายคือนายปริเยศผู้เสียชีวิตนี่แหละนะคะ
โดยใช้ปืนลูกซองยิงเปิดทางเข้ามาก่อน
จากนั้นบุกเข้ามากระหน่ำยิงซ้ำซึ่งสาเหตุที่แน่ชัดตอนนี้
อยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ค่ะ